วันนี้ได้เกิดเหตุอาคารสูง แปด ชั้น
ที่อยู่ระหว่างการลื้อถอนถล่มลงมา
แล้วก็ทับร่างคนงานจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

มีการร้องเรียนในเรื่องความปลอดภัย
จนมีคำสั่งให้ระงับการลื้อถอน
แต่ว่ายังคงมีการลักลอบดำเนินการ
จนเกิดโศกนาฏกรรมดังกล่าว
ล่าสุดกรุงเทพมหานครประกาศให้บริเวณดังกล่าว
เป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ ดังมากดังมากสั่นเลยอะดังมากดังบึ้มแบบสนั่นหวั่น

อาคาร แปด ชั้นของบริษัทไทยยานยนต์

เห็นรถแมคโครเริ่มเจาะพื้นอาคารที่ชั้นหนึ่งและชั้นหก
ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าของทุกวัน
ต่อเนื่องมามากกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
จนเวลาเก้าโมงเช้าของวันนี้

เจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
มูลนิธิปอเต็กตึง ทหาร
รวมทั้งทีมกู้ภัยเอกชนกว่าร้อยชีวิต
รวมกันปูพรมพยายามค้นหาผู้รอดชีวิต
ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง

และสามารถนำร่างออกมาได้เพียงสองคน
ทีมค้นหาต้องทำงานแข่งกับเวลา
เพราะนอกจากสภาพอาคารเสี่ยงที่จะถล่มลงมาซ้ำ

หากฝนตกอาจซ้ำเติมให้การค้นหาที่ยากอยู่แล้ว

เครนถูกนำเข้ามาเพื่อยกซากแผ่นปูนขนาดใหญ่ที่ทับซ้อนกันออก
ทีมกู้ภัยนำอุปกรณ์พิเศษและสุนัขกู้ภัยเข้าไปค้นหาผู้ที่เชื่อว่า
ยังมีสัญญาณชีพซึ่งยังติดอยู่ด้านล่างอย่างสุดความสามารถ
จากการตรวจสอบเพิ่มเติมของทีมข่าวทราบว่า
เจ้าของอาคารได้ทำหนังสือแจ้งลื้อถอนอาคาร
ไปยังสำนักงานเขตพระขนงตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
หลังจากดำเนินการรื้อถอนประชาชนร้องเรียนเรื่องความไม่ปลอดภัย

สำนักงานเขตจึงสั่งให้ยุติการรื้อถอนชั่วคราว
เมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
และกำหนดให้ทำแผนความปลอดภัยภายใน สิบห้า วัน
แต่ก็ยังพบว่ามีการลักลอบรื้อถอนจนเกิดเหตุการณ์ในวันนี้ขึ้น
กรุงเทพมหานครจึงพิจารณาให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
เนื่องจากโครงสร้างอาคารเสียหายทั้งหลัง
พร้อมที่จะถล่มลงมาได้ทุกเวลา
และพรุ่งนี้เช้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะลงพื้นที่อีกครั้ง
เพื่อหาแนวทางลื้อถอนอาคารตามมาตรฐานความปลอดภัย
ขณะที่ตำรวจจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งเข้าข่ายความผิดสามข้อหา
คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

และขัดคำสั่งเจ้าหน้าที่พนักงานเขต